เจอแบบนี้ใครจะอยู่ไหวคะอยู่ไหวไหมอยู่ไหวไหม

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเมายาและอารวาส
สิ่งที่เขาทำคือปลาข้าวของใส่ไปในบ้านชาวบ้าน
แล้วเอา วัสดุแข็งไปทุบรถชาวบ้าน

สุดท้ายอัดคลิปมาประจานมาแฉแบบนี้ค่ะ
มันดังแน่นดีจริงเลยปุ้ยเอ้ย
แน่นสิคะมันขวด
ขวดกระเบื้อง ขวดเหล้าขวดเบียร์ โอ้โห เออ
ดูสิเสื้อไม่ใส่แต่ปิดบังใบหน้า
รู้งานนะคะสวมไอ้โม่งแบบนั้นนะคะ
ใส่กางเกงตัวเดียวน่าจะเป็นบ็อกเซอร์ด้วย
เห็นไหมคะเจอแบบนี้ใครจะทนไหวถามอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าทนไม่ไหวตอบเลยนะฮะ
อัดคลิปแฉพฤติกรรมค่ะ
โพกผ้าปิดบังใบหน้าไม่ใส่เสื้อ
เดินวนเวียนอยู่ริมถนนแบบนั้น
หยิบขวดหมวกกันน็อกค่ะ
มาปลาใส่หลังคาของชาวบ้านจนได้รับความเสียหายนะคะ
ที่ทำลงไปแบบนั้นเพราะชายคนนี้มีอาการหลอน
เพราะฤทธิยาของยาเสพติดเท่านั้นไม่พอค่ะ
ยังเคยก่อเหตุพฤติกรรมสุดอันตรายมาแล้วด้วยคือ
จุดเผากลวยยางที่วางอยู่เนี่ยคุณดูสิ
ดีมันไม่ลุกลามไปเผาบ้านชาวบ้านนะคะ
เขาทำทุกอย่างนะ ที่ชาวบ้านเดือดร้อน ทำทุกอย่าง
ชาวบ้านเดือดร้อนถูกต้องค่ะยังยังไม่หมดพี่เบิร์ต

เอาก้อนหินปลาใส่รถที่จอดอยู่ สัญญาณการขโมยดังขึ้นลั่นซอยเลยค่ะ โอ้โห
ชาวบ้านลูกเด็กเล็กแดง นอนตาไม่หลับอะค่ะ
นอนตาไม่หลับแล้วหลับไม่ได้ใครจะหลับลงนะคะ
คือต้องตื่นกลางคันแล้วเด็กเล็กร้องไห้กระจองงอแงเลยนะคะ
ที่เห็นไปทั้งหมดไม่ได้เกิดจากในพื้นที่ชนบทห่างไกลแต่อย่างใด
เกิดใจกลางกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานี่เอง
ในซอยเจริญกรุงหกสิบเก้าเขตป้อมปราบศัตรูภาย
ตรงนั้นมีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียนมีทั้งบ้านเรือนประชาชนบวรน่ะ
บ้านวัด โรงเรียนชุมชน คนไทยเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่เคยแจ้งความให้ตำรวจมาจับไปแล้วนะคะ
ชาวบ้านบอกตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด
ชายคนนี้ก็เลยหวนกลับไปเสพยาอีก
จริงเพื่อนบ้านก็เคยนะเคยเรียกผู้ชายคนนี้ที่หลอนยาคนนี้
มาพูดคุยกันตรงเลยเอาซิว่ามันเกิดจากอะไร
ชายคนนี้ก็พูดรู้เรื่องนะพี่เบิร์ตก๊อฟ
ยอมรับว่าผมเมายาครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงว่ามีคนมาด่า อืม
แล้วเสียงนั้นก็มาจากบ้านพี่ หลอนไงทั้งที่ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะเออ
ผมก็เลยปลาขวดใส่บ้านพี่เขาบอกแบบนี้นะคะ
เพื่อนบ้านตอนนี้บอกเลยนะว่าปวดหัวมืดแปดด้านไม่รู้จะจัดการยังไงแล้วนะคะ
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กถามเผื่อว่าจะมีใครที่จะมีวิธีจัดการกับชายคนนี้ได้นะคะ
แล้วตำรวจท้องที่เขาว่าไงอะ ตำรวจท้องที่อะ
คือจริงทีมข่าวเองก็ถามไปยังตำรวจสนยานวานะเจ้าของท้องที่แล้วฮะ
เขาก็ตอบว่าเรื่องนี้ตำรวจทราบหมดแล้วล่ะไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกนะ
เมืองต้นก็จัดเวรยามให้สายตรวจไปลาดตะเวนดูในซอยนั้นมากขึ้น
ถ้าพบว่าการกระทำผิดของผู้ชายคนนี้ทำอีกก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่อไปนะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าการจัดเวรยามจะเพียงพอหรือเปล่าเนาะ
คือ หลักฐานมีขนาดนี้จะรอให้ทำอีกเหรอ?

อย่างน้อยเนี่ยก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์